รอการชนะสูตรในรอบที่สองนะฮะ
เพราะว่าคุณแม่ญาติญาติหรือว่าสังคมเนี่ยติดใจมาก

มีผลการตรวจสอบเนื้อเยื่อของคุณแตงโมออกมาแต่ต้องขอเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ว่านี่เป็นรายงานนะ เป็นรายงานข่าว บอกว่าสถาบันนิติเวชแห่งหนึ่งที่ตรวจเนื้อเยื่อ
ของคุณแตงโมไม่ใช่อันนี้นะฮะ ขอดูภาพที่เป็นอินโฟกราฟิกเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้จะบอกอีกทีนึงนี่ฮะผลการตรวจเนื้อเยื่อของคุณแตงโมนะฮะ
รายงานข่าวบอกว่าสถาบันนิติเวศแห่งหนึ่งที่ตรวจเนื้อเยื่อ
โดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางเทคนิคตรวจสภาพเนื้อเยื่อ
พบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านใน ซึ่งเป็นบาดแผลขนาดใหญ่พบว่า บาดแผลนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุ ให้คุณแตงโมเสียชีวิต และเป็นบาดแผลที่เกิดก่อน เสียชีวิต
คืออย่างที่ทราบนะครับก่อนหน้านี้ศพของคุณตังโมถูกส่งไปตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกเลยเนี่ย
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็มีผลชนะสูตรเบื้องต้นออกมา ค่ะ
จากนั้นทางตำรวจบอกว่าได้ส่งเนื้อเยื่อชิ้นเนื้อ
ไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชหน่วยงานอื่นเพิ่มเติมด้วยอีกสองแห่งด้วยกัน
เพราะอยากจะทราบว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย

บาดแผลต่างของคุณตังโมเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
และในขณะนี้นะครับมีรายงานว่าสถาบันนิติเวศแห่งหนึ่งที่ตรวจเนื้อเยื่อ
โดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางเทคนิคตรวจสภาพเนื้อเยื่อคุณแตงโมแล้ว
พบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านใน
ซึ่งเป็นบาดแผลขนาดใหญ่พบว่าบาดแผลนี้
ไม่ได้เป็นสาเหตุให้คุณแตงโมเสียชีวิตและเป็นบาดแผลที่เกิดก่อนเสียชีวิต
สรุปก็คือว่าแผลนี้ไม่ได้ทำให้คุณแตงโมตาย
แต่แผลนี้เกิดก่อนที่คุณแตงโมจะตาย
มันก็ต้องไปดูต่อแล้วว่าเกิดจากอะไรยังไง
ใช่ไหมฮะซึ่งรายงานชิ้นนี้ยังบอกด้วยนะฮะ
รายงานข่าวครั้งนี้เนี่ยบอกเพิ่มเติมบอกว่าจากการตรวจสภาพบาดแผล
มีเลือดออกที่ขอบแผลสภาพบาดแผลไม่ตัดกับเส้นเลือด
จึงไม่ใช่เหตุที่ทำให้เสียชีวิต
คือถ้าสมมุติว่ามันมีรอยเลือดออกแปลว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าถ้าเสียชีวิตแล้วเนี่ยเลือดมันจะไม่ออกแล้ว
เพราะฉะนั้นบาดแผลใหญ่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คุณตังโมเสียชีวิต

แต่ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้ทางนิติเวช
ของโรงพยาบาลตำรวจก็ออกมาแถลงผลชนะสูตรเบื้องต้น
บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ตอนนั้นก็แถลงแล้วก็ชี้แจงกับสื่อมวลชนนะฮะ
บอกว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะจมน้ำ

นี่นะฮะส่วนการชนะสูตรรอบสอง
อันนี้ต้องรอขบวนการขั้นตอนก่อนนะครับ

หลังจากที่เห็นรายงานข่าวตรงนี้เนี่ย

ที่มีรายงานตามที่เราบอกไปเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเยื่อ
สภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลต้นขาขวาของคุณแตงโมเนี่ย ทาง
ปฏิกิริยาจากเซลล์ต่างในร่างกายไม่ว่าจะพวกเกล็ดเลือด
เม็ดเลือดขาวที่จะเข้ามาทำให้เลือดเนี่ยหยุดไหลเกิดการ
อักเสบและซ่อมแซมเนื้อเยื่อซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าปฏิกิริยา
แสดงการมีชีวิตในบาดแผลนั้น ถ้าเป็นแผลที่เกิดก่อนการเสีย
ชีวิตจะมีปฏิกิริยาที่ว่าเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่นิติเวชจะ
ตรวจเนื้อเยื่อหาปฏิกิริยานี้เพื่อดูว่าเป็นแผลที่เกิดก่อน
กรณีแตงโม ก็ถ้าพบปฏิกิริยานั้นก็แสดงว่าเป็นแผลที่เกิด
ขึ้นในตอนเกิดเหตุ ก่อนที่จะจมน้ำเสียชีวิต ไม่ใช่แผลที่ ค่ะ อ่า
เกิดขึ้นจากใบพัดของเรือลำอื่นที่ออกตามหาร่างแตงโม
ช่วงหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วแน่ ถ้าฟังตรงนี้เนี่ยนั่น

ข้อสันนิษฐานที่บอกว่าเอ๊ะบาดแผลเหล่านี้ตามร่างกายคุณแตงโมโดย
เฉพาะต้นขาขวาด้านในที่เป็นแผลยาวใหญ่ลึกเนี่ยค่ะช่วงที่
ศพลอยน้ำไปโดนไม้โดนอะไรใต้น้ำหรือโดนใบพัดเรือลำอื่น
ที่เขาก็ไม่รู้หรือเปล่า ซึ่งเพจดราม่านี่บอกว่าอย่างเงี้ยแสดง ค่ะ
ไม่ใช่ แสดงว่ามันเกิดในช่วงที่เกิดเหตุ แต่ยังยังยังคงมีความ
เป็นไปได้ว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือแล้วไปโดนอะไรบาดเกิด
นั้นหรือเปล่าก็ยังคงมีความเป็นไปได้ไม่ได้ตัดข้อเท็จจริง
เกิดก่อนจะจะเสียชีวิตเพราะการจมน้ำอะเพราะขาดอากาศหาย
ใจอะซึ่งมันก็ต้องไปขยายผลต่อไง ว่าเกิดจากอะไรอย่างเช่น ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดตามที่เพื่อนเพื่อนก็บอกเมื่อวานแซนเขาบอกว่าพูดไปก็ไม่
เชื่อใช่จะถามเขาทำไมอีกในเมื่อเขาบอกไปแล้วก็ไม่มีใคร
เชื่อเขา ค่ะ ใช่ ถ้ายึดตามคำให้การของแซน คุณตังโมปวดปัสสาวะ มัน
นั่งท้ายเรือค่ะแล้วก็มีเรือลักษณะเหมือนกับกระตุกกระชากใช่ค่ะ
แล้วก็ตกลงไป ซึ่งตรงเนี้ยคุณแตงโมยังไม่เสียชีวิตแน่ เสียหลักตกลงไป
ค่ะ แต่จะไปโดนใบพัดตรงนั้นหรือเปล่า แล้วทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อ่า
พยุงตัวขึ้นมาจากน้ำไม่ได้ ก็เลยทำให้เพื่อนบอกว่าวนมาหาแล้วมองไม่เห็น ค่ะ
อ่าแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต ซึ่งถ้าฟังจากเพจดราม่าแอดดิก ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าไม่ใช่แน่ที่ว่าคุณตังโมพลัดตกลงไปแล้วจมหายไป
แล้วไปโดนใบพัดจากเรือลำอื่น หรือไปโดนเศษไม้ก้อนหิน ค่ะ
อะไรต่างนานาที่อยู่ใต้น้ำหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่แน่ มีรายงานว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางตำรวจเขาจะแถลงอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของผลการตรวจสอบตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะ
ถ้าอย่างนั้นขั้นต่อไปก็อาจจะเป็นตามที่คุณหญิงหมอเคยบอกไว้ว่าใช้เครื่องตรวจพิเศษ
ที่ตรวจบริเวณกระดูกของแผลคุณแตงโมว่าไอ้โลหะที่ติดอยู่มันมีโลหะอะไรติดอยู่
เพื่อที่จะได้รู้ว่า โลหะชนิดไหนที่สร้างบาดแผลนี้ให้คุณตังโมมันอาจจะหาคำตอบอะไรเพิ่มเติมได้
เพราะต่อให้ไม่ใช่การฆาตกรรมแล้วถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่ามีใครทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า

ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็บอกนะคะว่า
ณตอนนี้เนี่ยยังรอการประสานในเรื่องการผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบสองอยู่
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครประสานมาแต่ถ้าประสานมาเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะดำเนินการทันทีนะคะ
โดยการชนะสูตรรอบสองเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขามีความสงสัยหรือไม่ไว้วางใจแล้วอยากได้คนกลางไปชนะสูตรมันก็จะเกิดการชนะสูตรครั้งที่สองขึ้น
แม้ว่าการผ่าครั้งแรกจะเป็นไปอย่างถูกต้องก็ตาม และการผ่าชนสูตรครั้งแรกเนี่ยจริงๆจะได้ร่องรอยที่มากกว่าครั้งที่สอง
เพราะพอระยะเวลามันผ่านไปนานเข้านานเข้า สภาพศพก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะแต่การชันสูตรรอบสองก็สามารถทำได้เพื่อหาร่องรอยหลักฐานที่ยังสงสัยอยู่ครับ
โดยหลังจากทางสถาบันได้รับการประสานเข้ามาเนี่ยขั้นตอนก็คือจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการไม่น้อยกว่าสามคนที่เป็นแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็แพทย์จากสถาบันอื่นที่แต่งตั้งเข้ามาร่วมกันตัดสินใจในการผ่าชันสูตรนะคะ
แล้วก็อาจจะมีแพทย์ที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมสังเกตการณ์ด้วยเพื่อให้เกิดความโปร่งใส
ซึ่งทางคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นก็จะต้องประชุมกันว่าจะต้องผ่าชนะสูตรเป็นครั้งที่สองหรือไม่
หรือจะนำเข้าเครื่องสแกนสามมิติเพื่อใช้ในการตรวจพิสูจน์ค่ะ
การผ่าศพครั้งที่สองเนี่ย ถ้าเรามีประเด็นครบว่าเราต้องการอะไรเนี่ย
นะครับ ผมว่าได้ประโยชน์ แต่ในกรณีที่ว่า อืม
เรามองว่าการดำเนินการผ่าถมและแยกธาตุครั้งที่ผ่านมามันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้อะไรมากกว่านะครับถ้าไม่มองถึงเรื่องของความไว้วางใจเนี่ย
อาจจะไม่ได้อะไรมากกว่าเนื่องจากว่าสภาพศพที่ผ่าครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ย
ครั้งแรกเนี่ย เป็นศพที่ได้มาสดๆเราจะเห็นร่องรอยหรือพยานหลักฐานต่างๆที่ที่ที่มากกว่า
ส่วนสภาพบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านในของคุณตังโมค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าแพทย์นิติเวชเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ
บอกได้แค่ว่ามันกว้างเท่าไหร่แล้วก็ลึกเท่าไหร่
แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันแหละว่าสิ่งที่จะไปตรวจสอบได้ก็คือเนื้อเยื่อเอาเข้าแล็บ
ว่าชิ้นส่วนวัตถุที่ติดกับเนื้อเยื่อเนี่ยเป็นวัตถุชนิดไหน ครับ
ทางด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ทำไมญาติจึงเข้าถึงข้อมูลการเสียชีวิตของผู้ตายได้ยาก
คงเพราะเป็นการทำตามวัฒนธรรมดั้งเดิมว่า
ตำรวจเป็นคนส่งศพมาตรวจเราจึงต้องส่งผลการตรวจให้ตำรวจเท่านั้น
น่าจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากหลักสิทธิหรือหลักกฎหมาย
โดยปวิอาญากำหนดให้แพทย์นิติเวชมีหน้าที่ชนสูตรศพ
แต่คงเพราะประเทศที่ระบบชนสูตรศพเป็นระบบตำรวจ
มีวัฒนธรรมที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการค้นหาความจริง
สหประชาชาติจึงมีข้อกำหนดให้ทั่วโลกใช้แนวทาง
กำหนดเรื่องจริยธรรมของแพทย์นิติเวศ
ชัดเจนว่าต้องเป็นอิสระต้องเป็นกลาง
ไม่ตกอยู่ใต้แรงกดดันของผู้จ้างหรือตำรวจ

การร้องขอเพื่อชนะสูตรศพครั้งที่สองจะลดลง
และประชาชนควรรับทราบสิทธิ์และหลักการนี้ด้วยค่ะครับ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกันเยอะเหลือเกิน
ท่านถามว่าเอาแล้วเรื่องลิ้นจุกปากบาดแผลที่ตา
คือตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอเรื่องการชนะสูตรรอบสอง
เพราะว่าเป็นการที่เขาตั้งข้อสังเกต
หลังจากที่เห็นเรื่องของสภาพศพของคุณตังโม

แต่ตรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอันนี้คือเรื่องของเนื้อเยื่อ

โดยเฉพาะบาดแผลใหญ่ตรงต้นขาขวาด้านใน
ซึ่งตรงนี้แน่นอนว่ามันจะต้องไปขยายผลต่อแล้ว
เหมือนที่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าสืบจากศพ
แสดงว่าคุณแตงโมเนี่ยมีบาดแผลตรงนี้เกิดขึ้น

ใช่ไหมอยู่ที่การสืบสวนว่าจะไปถึงตรงไหนยังไงบ้าง

หรือโดนใบพัดหรือโดนเศษไม้โดนก้อนหินหรือโดนอะไรยังไง

แล้วมันจะทำให้คุณตังโมเสียชีวิตแบบไหนอะไรยังไง
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนิติเวศบอกว่าขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
ใช่จริงล่าสุดนี้มีกระแสมาใหม่อีกเหมือนกันในโลกออนไลน์นะคะ
เขาก็ส่งต่อกันมาว่ามันมีรอยที่ข้อเท้าคุณแตงโมด้วย

แต่อันนี้ยังไม่มีรายงานที่เป็นทางการ
หรือว่าชัดเจนออกมาจากใครเลยนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นข้อสันนิษฐานหรืออย่างไรหรือเปล่า
ว่าตอนนี้คือเสพข่าวแล้วก็ต้องเหมือนกับ รอผลทางการด้วย
คือมีบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมอาสากู้ภัยออกมาให้ข่าว
ทำไมสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์อาสากู้ภัยอะไรยังไง

ขึ้นรายละเอียดเป็นยังไงบาดแผลตรงนู้นคนสงสัยอะไรยังไง